เพราะว่าหลังจากที่วันผ่านวันครบรอบแต่งงานเข้ามาเนี่ยเขามีการอัพภาพกันใช่ไหมภาพคู่น่ารัก
แล้วแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษเป็นเนื้อเพลงแบบดูแล้วแบบมันหวานหวานแล้วเหมือนมี something อยู่ใช่ไหม
แรนด์เพอร์เฟคโรแมนติกเลย
ธอมแล้วก็คุณฟิล์มเนี่ยนะคะก็เป็นคู่รักที่หลายคนอิจฉา
เชื่อว่าแฟนของเธอที่นายนี้นะคะต้องตามกรี๊ดกันอย่างแน่นอน
คือวันก่อนหลายคนดีใจกันไปแล้วว่าพี่ธอมจะได้เป็นพ่อมือใหม่

ซึ่งสาวบางคนก็ปาดน้ำตากันไปแล้วด้วยเหมือนกัน

ท้ายที่สุดแล้วนะคะพี่ธอมก็ต้องออกมาชี้แจงว่า
ภรรยาเนี่ยแค่อ้วนเฉยถ้าท้องก็น่าจะท้องกับหมูกระทะแหละยังไม่ได้ท้องนะคะ
แต่ถึงจะชี้แจงมาแบบนี้ค่ะก็ยังมีกระแสเมาส์ว่านักร้องหนุ่มเนี่ยถือเคล็ด

ก็เลยไม่ยอมประกาศข่าวดีเรื่องทายาท
ล่าสุดค่ะพี่ธอมก็เลยออกมาคอนเฟิร์มอีกครั้งด้วยตัวเองเลย
ว่าภรรยายังไม่ได้ท้องแล้วก็ไม่ได้ถือเคล็ดอะไรด้วย
เดี๋ยวไปฟังพี่ธอมก่อนค่ะว่าเมื่อไหร่จะท้องเนาะ
ต้องเรียนตรงนี้เลยนะครับว่าผมไม่ได้ทำภรรยาท้องครับ
ที่ผมและภรรยาชอบมาก
ที่มันเล่าถึงว่าโอเคผมเจอคนที่ผมรักแล้ว
คนที่จะรู้ทุกอย่างรู้ทุกเรื่องของผมแล้วก็จะเป็นคนที่ อบอุ้มดูแลลูกของผมด้วย
แต่หลายๆคนก็บอกว่าถือเคล็ดหรือเปล่าอะไรแบบนี้อะไรเงี้ย

ก็คิดว่าจะมีลูกครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ปีนี้อะไรอย่างนี้ครับ
ด้วยงานด้วยแหละฮะถ้าเกิดว่าทอมยังแบบว่าร้องเพลงบางทีเราต้องไปต่างจังหวัดอะไรแบบนี้
คือมันก็อาจจะแบบว่าเป็นห่วงเขาอะไรแบบนี้
ถ้าอยากให้พี่ธอมเป็นคุณพ่อมือใหม่และภรรยาท้องนะคะ

ไม่ได้ไม่ได้อันนั้นคือสำคัญเลยนะ
มีตังค์เอาไว้สำรองเลี้ยงลูกเลยนะ
ลูกเดี๋ยวไว้ทีหลังแต่เขาก็อยากมีแหละ

แซวผู้หญิงว่าท้องกับหมูกระทะนี่โกรธนะ

สงสัยต้องไปเคลียร์กันที่บ้านหน่อยแล้วแหละนะยกเนี้ยเออคุณผู้ชมคะ